เย้
พี่เต๋าสมชายนะครับพี่โดมปกรณ์ลาม พี่ท็อป เอ๊ะพี่โด
ทำไมเรายืนกันสองคนอะ อ้าวเออแล้วอีกเข้า
เลยเหรอเนี่ยพี่โน้ตพี่โน้ตที่แรกเนี่ย
ไหนเนี่ย นะก็คือเมื่อสนับสนุนกับมูลนิธิเก้าคนละเก้ามอบเงินช่วยเหลือตรงนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือกับพี่ตูนนะครับครับ พี่ก้อยครับ
ผมมหาชนครับผม นะครับมอบเงินสนับ สนับสนุนนะครับ ห้า ล้านบาทครับผม
ส่วนครับมอบหนึ่งแสนบาท
ต่อไปนะครับในก้าวต่อไปด้วยพลังเล็ก